คุณผู้ชมที่เคยไปที่ตลาดกลางคืนองค์พระปฐมเจดีอำเภอเมืองนครปฐม
หลายท่านต้องแวะไปร้านนี้ไอศกรีมลอยฟ้า
ชื่อร้านว่าร้านเฉินง่วนไอศครีมลอยฟ้า
ก็จะมีเฮียคนนี้แหละเขาจะโชว์ลีลาให้ดูเลยนะคุณ
ไม่ว่าเฮียจะตักเองโยนเองรับเองหรือว่าจะให้ลูกค้าร่วมสนุกด้วย
ก็เป็นที่สนุกสนานแล้วก็เป็นที่โดดเด่นนะครับ
ของการค้าการขายไอศกรีมคุณทุกคนต้องกินไอศกรีมลอยฟ้านครปฐม

แต่ตอนนี้ภาพเหล่านี้กลายเป็นอดีตแล้วนะครับ
เพราะว่านายอภิชาติชัยพฤกษาเจ้าของร้านเฉินง่วนไอศกรีมลอยฟ้า
ก็เสียชีวิตแล้วนะครับ
ก็ทางญาติพี่น้องเพื่อนร้านค้าต่าง
มิตรสหายต่างก็เศร้าโศกเสียใจนะครับ
เพราะไม่คิดว่าจะเป็นการปิดตำนาน
การร่ายรำมวยไทยเก๊กจีนโยนไอศกรีมที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
เพราะว่าคุณอาพิชาติได้เสียชีวิตลงอย่างสงบ
โรคมะเร็งกล่องเสียงขณะอายุได้เจ็ดสิบเอ็ดปี
เมื่อช่วงเช้าของวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมานะครับ
สำหรับประวัตินะครับของนายเฉินง้วน
คือเปิดร้านขายไอศกรีมมากว่า สามสิบ ปี
คือมีลีลาที่เชิญชวนให้คนเข้าไปอุดหนุนนะครับ
ด้วยการรำมวยจีนแล้วก็ตักไอศกรีมโยนขึ้นท้องฟ้า
ถ้วยรับได้อย่างแม่นยำจนเป็นที่เรื่องลือนะฮะมีชื่อเสียงนะครับ
หาใครลอกเลียนแบบไม่ได้เลย

สร้างรอยยิ้มความสุขให้แก่ทุกคน
คือคุณอาเนี่ยขายไอศครีมมา สามสิบ ปีนะคุณนะ
และลงทุนไปเรียนมวยจีนมา สิบห้า ปี

เพื่อที่จะสร้างความโดดเด่นให้กับการขายไอศกรีมนะครับ

มีนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างประเทศเนี่ย
แวะมาทานอาหารอยู่ที่ตลาดกลางคืนแห่งนี้กันเยอะเลย
แล้วก็ที่แน่นอนคุณดูสิมันนั่งดูนะ
มาสั่งก่อนสั่งไอศกรีมแล้วก็มานั่งดูนะฮะ
นั่งดูลีลาจนมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศนะคุณนะ
จากลีลาการโยนไอศกรีมแล้วยังเปิดแผงพระ
ได้รับฉายาเฉินง้วนพระเครื่องลอยฟ้าด้วย
ให้เช่าพระเป็นอาชีพเสริมด้วยนะครับ
โดยศพของนายเฉินง้วนนะฮะญาติญาติได้นำขึ้นตั้งบำเพ็ญกุศล
อยู่ที่วัดพระปฐมเจดีนะครับ